และในช่วงเวลานี้นะคะทางรัฐบาลได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศล
ถวายพระราชกุศลครบรอบหนึ่งปีวันเสด็จสวรรคต
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาศบอพิษที่ทำเนียบรัฐบาล
ติดตามบรรยากาศสดในช่วงเวลานี้นะคะ
จากคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะเช้าวันนี้นะคะนายกรัฐมนตรีก็นำคณะรัฐมนตรีค่ะ
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลครบหนึ่งปีวันสวรรคต
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาถบพิตรที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ
โดยก็มีทั้งสื่อมวลชนข้าราชการ
แล้วก็ประชาชนมาร่วมทำบุญในครั้งนี้ด้วยค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีค่ะ
เป็นประธานพิธีสวดพระพุทธมนต์พระสงฆ์สิบรูป

จากนั้นนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยคณะรัฐมนตรี
คู่สมรสและผู้บัญชาการเหล่าทัพค่ะ
ได้ร่วมทำบุญตักบาทพระสงฆ์แปดสิบเก้ารูป
ที่บริเวณด้านหน้าตึกไทยคู่ฟ้า

ข้าราชการพนักงานสื่อมวลชนประจำธรรมเนียบรัฐบาล

เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลให้กับในหลวงราชการที่เก้าด้วยค่ะ
และนอกจากข้าราชการสื่อมวลชนประจำทำเนียบรัฐบาลแล้วนะคะ
ยังมีประชาชนที่ตั้งใจจะมาทำบุญใส่บาท

มาร่วมใส่บาทที่ธรรมเนียบรัฐบาลในวันนี้ด้วยค่ะ
โดยนางชนะการทองพลายและนางบุภาทองพลายค่ะ
บอกว่าทันทีที่เห็นข่าวว่านายกรัฐมนตรี
เปิดให้ประชาชนมาร่วมทำบุญใส่บาทที่ทำเนียบรัฐบาล
ตนเองและพี่สาวจึงเดินทางมาที่ทำเนียบรัฐบาลทำบุญในครั้งนี้ค่ะ

คิดว่าประชาชนก็คงจะมีสิทธิ์ด้วยก็เลยตัดสินใจมาที่นี่
เช่นเดียวกับนางสุคนทิพย์แก่นกระโทกและนายบัญชาศรีสวัสดิ์ชาวจังหวัดสมุทรปราการ
ก็กล่าวว่าเช้าวันนี้ตั้งใจจะมาใส่บาทที่วัดเบญจมบพิตร
แต่ระหว่างที่เดินทางข้ามถนนไปที่วัดนะคะ
เจ้าหน้าที่ของธรรมเนียบรัฐบาลเห็นเตรียมของที่จะมาใส่บาทค่ะ
จึงได้เชิญให้มาร่วมใส่บาทกันในธรรมเนียบรัฐบาล
ซึ่งการใส่บาตรในครั้งนี้นะคะตนเองดีใจมาก
และไม่คิดว่าจะได้มาร่วมใส่บาตรพร้อมกับนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีค่ะ
เดินผ่านวัดนะคะพอดีนัดกับพี่เขาว่าจะไปใส่บาทที่
วัดเบนจมบพิษพอดีเจ้า
ที่เห็นเชิญชวนให้มาใส่บาทที่
ทำเนียบนะคะ ก็ ดีใจมากค่ะที่ได้
มาร่วมงานในจุดนี้ค่ะ ก็ ผมคิดว่าเพิ่ง เพิ่งเมื่อวานหรือไงเนี่ยมันเร็วเกินครับ พูดแล้วขนลุก เรา เรามาทำจุดนี้ก็คือ ผูกพันมากค่ะ ผูกพันแบบ พูดไม่ออก

แบบ เราไม่อยากสูญเสียเนอะ
พูดไปแล้วก็อยู่ในใจเราอยู่ตลอดเวลา

ค่ะทันทีที่ร่วมทำบุญใส่บาตรเสร็จนะคะ
นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีก็ได้เดินทางกลับนะคะ
ซึ่งในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
นายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยภริยานะคะ
จะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเพื่อร่วมพระราชพิธีบำเพ็ญกุศลครบหนึ่งปี
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรนะคะ
ที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังค่ะ

รายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ